รัฐบาลเคย พูดไว้ว่าถ้าพื้นที่ไหนมีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรชนิดคล้ายๆกัน เยอะๆ ครับอ่าฮะ
ให้ใช้วิธีการแปรรูปจะทำให้เพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์นะคะ
ทำให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านนาท่อมในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ
ตอนนี้แปรรูปนะคะข้าวสังหยดแปรรูปเป็นขนมต่างๆค่ะ

ข้าวสังหยดเป็นข้าวพันธุ์เมืองของจังหวัดพัทธลุง
ประชาชนนี่นิยมปลูกกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะคะ
เขาบอกว่าร้อยปีผ่านไปก็ยังปลูกอยู่นะคะสำหรับข้าวสังหยด
จากการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้บริสุทธิ์โดยศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดพัทลุง
ทำให้ข้าวสังหยดเป็นสินค้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ค่ะ
นางสาวโชติกาทองขุนดำประธานกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนบ้านนาท่อมร่วมใจนะคะ
บอกว่ากลุ่มแม่บ้านตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ แต่ตลาดข้าวสังหยดชะลอตัวต่อเนื่อง
จากผู้บริโภคที่มีอยู่จำนวนจำกัด
ต่อมาปีที่แล้วนี่เองนะคะสมาชิกในกลุ่มก็เลยแปรรูปข้าวสังหยดเป็นขนมต่างๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบ ขนมขาไก่ วุ้นกะทิ น้ำเลมอน ควบคู่กับการผลิตข้าวกล้องไปด้วยนะคะ
รับซื้อข้าวสังหยดค่ะข้าวเปลือกสังหยดนะคะที่สมาชิกของกลุ่มปลูกให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไป
แล้วก็ใช้เวลาว่างในช่วงบ่ายๆหลังจากประกอบอาชีพหลักรวมกลุ่มกันค่ะ
ตลาดในกรุงเทพมหานครก็รับไปจำหน่ายด้วย
ส่วนรายได้จากการแปรรูปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะแบ่งให้สมาชิก
แล้วก็ยังนำไปพัฒนาโรงเรือน
แล้วก็จัดซื้ออุปกรณ์สำหรับแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ
ข้าวสังหยดนี่เป็นข้าวพันธุ์ไทยแท้นะคุณ
ปี เออหนึ่งร้อยปีมาแล้วนะฮะแล้วก็ปลูกได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง
แล้วก็มีความแตกต่างจากข้าวอื่นคือมีเยื่อหุ้มเมล็ดสีขาวปนแดงอ่อน
ถึงแดงเข้มเมล็ดนี่ก็เรียวเล็กอย่างที่เห็นนี่แหละครับ